ขอบคุณคุณสุภาพนะครับเป็นเพลงสันเสริญพระบรมีอีกหนึ่งภาษา
แต่ว่าเป็นการร้องออกมาจากหัวใจของประสบกรณิกร
ที่ต้องการจะแสดงความอาลัย
คุณผู้ชมครับทางด้านของคุณปั่นภัยบุญเกียรติเขียวแก้วนะครับ
ออกมาเล่าเรื่องราวความประทับใจ
ฐานะเป็นผู้ถ่ายทอดบทเพลงที่มีชื่อว่าเพลงพ่อนะครับ
คุณปั่นบอกว่าการร้องเพลงนั้นถอดหัวใจออกมาร้อง
และยกในหลวงราชการที่เก้าเป็นอัครศิลปิน
ซึ่งเป็นต้นแบบของศิลปินทั้งปวงครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงาน เมื่อก่อนครั้งฉันเป็นเด็กน้อย คอยแต่คลานพ่อหัดตั้งไข่ให้จนฉัน
เดินเป็นเตาะแตะ ก้าวทีละน้อยค่อยค่อยเข็น จับเกาะพ่อเดินเล่น ตามประสาเยาว์ บทเพลงพ่อ ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยนักเขียนชื่อดังประภาสชนสรานนท์

เป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ร้องโดยปั่นภัยบุญเกียรติเขียวแก้ว
นักร้องเสียงคุณภาพชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
โดยนักร้องชื่อดังบอกเล่าถึงความประทับใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงความรู้สึกทราบซึ้งในทุกตัวอักษร
ที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงทรงคุณค่า
และไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกอิ่มเอมไปกับคุณพ่อของทุกครอบครัว
แต่ยังทำให้คนไทยทุกคนได้ระลึกถึงพ่อของแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่เก้า
พยุง ทุกคนในสมาชิกของครอบครัวให้ยืนอยู่ได้
และเป็นไปได้ในในแนวทางที่เขาชอบ
เป็นการสั่งสอนเรื่องราวของเด็กคนนี้ที่จะเดินไปในชีวิตเขา
ให้ในทางที่ถูกต้องในทางที่ดีงาม
เพราะพ่อจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนในครอบครัว
แล้วก็เวลาร้องทุกครั้งก็จะนึกถึงท่านทุกครั้ง

ไม่เพียงแต่ความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ปั่นภัยบุญเกียรติยังชื่นชมในพระปรีชาสามารถ
เป็นอัคระศิลปิน เป็นนักคิด
เป็นพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของคนไทยทั้งแผ่นดิน
และเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมโลกมาแล้ว
เติบใหญ่ถึงวันนี้ พบชีวิตที่ผกผัน ฉันจึงได้รู้ว่าการเดินมีง่ายดังใจ วันที่ถูกทุกทับถม คมคืนใจ สักเพียงไหน
รองเท้าพ่อคู่ใหญ่ ยังสอนใจเรา
วันที่ถูกทุกทับถมขมขื่นใจสักเพียงไหน
พ่อยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขาเราจะตาม
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี